คุณผู้ชมลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยค่ะ
สักพักหนึ่งไปเจอด่านตรวจทำไงอะเพราะตัวเองทำผิดอะ
มียาเสพติดมากับรถด้วยจอดรถเลยค่ะ
แล้วปัดป้องไม่ให้ตำรวจเข้ามาตรวจตัวเองนะคะ
สุดท้ายใช้จังหวะที่ตำรวจเผลอเนี่ย
ทิ้งลงไปในท่อระบายน้ำแบบนี้
เจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้ปวดหัวเลยจ้า

แน่นอนว่าเวลาส่งสารเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของกงของกลาง
เพราะสำนวนคดีจะได้รับกลุ่มมากยิ่งขึ้น
ทีนี้ของกลางถูกทิ้งแบบนี้ทำไงอะตำรวจต้องระดม
ใช้คำนี้ทั้งกำลังตำรวจเองทั้งอาสาสมัครเจ้าหน้าที่ผจญเพลิง
ทั้งรถยกค่ะมาร่วมด้วยช่วยกัน
ยกฝาตระแกงท่อระบายน้ำแบบนี้

โอ้ยคุณตำรวจค่ะก็เห็นใจแล้วนะ
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ชื่อว่านายธีรวุฒิภูลพิพัฒน์อายุสามสิบปีค่ะ

เส้นทางที่เขาใช้ลำเลียงยาเสพติด

ลำเลียงยาเสพติดนะคะตอนแรกเนี่ยมาจากทางทางด้านตลาดท่าวัง
มุ่งหน้าไปทางวงเวียนสะพานยาว

หน้าวัดศรีทวีถนนสายท่าวังสะพานยาว
ตำบลท่าวังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
พูดยาวแบบนี้เชื่อว่าคนในพื้นที่รู้เส้นทางตรงนั้นเป็นอย่างดีนะคะ
พอถึงผ่านทางตรงนี้ปุ๊บเจ้าหน้าที่เรียกเลยค่ะ
เรียกให้นายธีรวุฒิลงมาจากรถเพื่อขอตรวจค้นรถค้นตัว
แต่ปรากฏว่านายธีรวุฒิไม่ยอมค่ะไม่ยอมให้ตรวจค้น
ขัดคืนการตรวจค้นของตำรวจผลักตำรวจด้วยนะ
ผลักตำรวจออกจากตัวเขาเองพันละวันวุ่นวายกันเลยทีเดียว
ทีนี้นายธีรวุฒิผู้ต้องหารายนี้ฉวยจังหวะที่ตำรวจเผลอ
ลงข้างทางพอลงข้างทางเสร็จปุ๊บมันเป็นหล่นลงไปในท่อระบายน้ำ
อย่างที่บอกไปตำรวจก็ต้องโทรเรียกเจ้าหน้าที่หลากหลายหน่วยงานนะคะ
มาช่วยกันมาเปิดตะแกรงตะแกรงเหล็กฝาท่อระบายน้ำแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วนำถุงพลาสติกเล็กสองถุงขึ้นมาได้
ใช้เวลาคุณค่ะโอ้ทำงาน สร้างงานให้ตำรวจเหนื่อยไปอีกนั่นไง
สุดท้ายเปิดได้นะคะเดี๋ยวจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
นำถุงเล็กเป็นถุงพลาสติกสองใบขึ้นมาจากท่อระบายน้ำ
ข้างในถามว่ามีอะไรไม่รอดค่ะเอาขึ้นมาแล้วนะ
ถุงแรกบรรจุยาบ้าสองเม็ดถุงที่สองบรรจุยาไอซ์ศูนย์
จุดเจ็ดเจ็ด กรัมนั่นไงหลักฐานทนโทษแบบนี้นะคะ
นี่ม้าสองขาเขาเรียกม้าสองขาถูกไหม

นั่นนะคะคุณผู้ชมจากนั้นก็นำตัวนายธีรวุฒิพร้อมกับของกลาง
ส่งให้พนักงานสอบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราช
ไปตรวจปัสสาวะไม่เหลือเหมือนกัน
ปัสสาวะเป็นสีม่วงนะคะสุดท้ายแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ในข้อหายาเสพติดไม่รู้ว่าเสพหรือค้า
ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของตำรวจในท้องที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชนะคะ